คุณนั่งทานอาหารอยู่บนโต๊ะทานอาหาร
วันดีคืนดีโต๊ะอาจจะระเบิดได้

นี่ค่ะเดี๋ยวสักพักนะคุณผู้ชมดูนะ
โต๊ะอาหารระเบิดค่ะเศษกระจกกระจายเลยนะคะ
นี่ไง นี่ไง
แล้วลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยร้องห่มร้องไห้ได้ยินเสียงใช่ไหมคะ
เด็กตกใจมันเกิดอะไรขึ้น
เป็นภาพที่ผู้หญิงคนหนึ่งเอามาโพสต์ไว้
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในบ้านพักเลยนะคะ

อยู่ดีกระจกโต๊ะกินข้าวก็ระเบิดแตกระจาย

นิเจอร์ร้านดังในห้างรอดูว่าจะรับผิดชอบยังไง
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก

คุณผู้ชมเราเลยสอบถามไปยังเจ้าของโพสต์
เจ้าของโพสต์เนี่ยบอกว่าโต๊ะที่ระเบิดเนี่ยเป็นโต๊ะกระจกแทมเปอร์กลาส
ใช้งานมาสักประมาณหนึ่งปีครึ่ง
ก็ซื้อมาหลักหมื่นนะไม่คิดว่ามันจะเจอแบบนี้
หลังจากมันเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ไปแจ้งกับเจ้าของร้านแล้ว
เจ้าของร้านก็มาตรวจสอบพยายามหาสาเหตุให้
แต่จนแล้วจนรอดจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ค่ะ

คุณผู้ชมตามมาต่อนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัว
ฟังไว้นะคะจะได้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วย
เราไปหาสาเหตุมาให้เจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์
ยังไม่รู้สาเหตุแต่นักข่าวเรารู้แล้วค่ะ
ไปถามอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
มีความแข็งแรงทนทานต่อความร้อนสูง
ซึ่งกระจกแบบนี้แตกได้เอง
สาเหตุก็มาจากหลายอย่าง
ทั้งตัวเนื้อกระจกที่มีสิ่งสารเคมีผิดปกติตั้งแต่แรกหรือเปล่า
การติดตั้งตัวกระจกกับโต๊ะที่ทำให้กระจกมีรอยบิน
ถ้าเกิดว่ามันรอยมีรอยบิ่นเพียงเล็กน้อย
ก็อาจจะเพิ่มเป็นรอยร้าวได้
หรือการที่กระจกไม่มีพื้นที่ในการหดตัวขยายตัวตามอุณหภูมิ
คุณผู้ชมใครมีโต๊ะทานข้าวที่บ้าน

บางร้านเนี่ยเขาจะมีการอัดกรอบไว้ถูกไหม

สสารเนี่ยก็คือมันมีเรื่องของการขยายตัวหดตัว

หดตัวขยายตัวหดตัวขยายตัวเหมือนคนเราอะค่ะ

พอมันเกิดความเครียดเสร็จปุ๊บมันระเบิดมันแตก
เหมือนเราเวลาปริแตกอารมณ์ระเบิดแบบนั้นนะคะ
อาจารย์เจษฎาบอกว่ามันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
เรียกว่ากระจกอยู่ในภาวะความเครียด
กระจกเครียด กระจกเครียดฟังเสียงอาจารย์เจษฎาค่ะ จากการที่ตัวเนื้อของกระจกเองเนี่ยมันอาจ
มีสิ่งผิดปกติอยู่นั้นตั้งแต่แรกแล้ว อาจจะมีเรื่องสารเคมีที่ไม่เหมาะส
จะเป็นเรื่องของการที่ตอนที่ติดตั้งการติดตั้งของกระจกเนี่ยเราจะติดตั้งเข้าไปที่ตัวโต๊ะหรือว่าที่กรอบกระจกเนี่ยอาจจะเคยมีรอยบิ่นการที่

มันไม่สามารถจะขยายตัวหรือหดตัวได้ง่าย

บางคนก็เรียกว่าเกิดความเครียดนี่เนื้อกระจกขึ้นด้วย
นี่ก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะคะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์
แตกตื่นนะคะไม่ใช่เรื่องของศัยศาสตร์ใดทั้งสิ้น
ทีนี้ก็เป็นเรื่องของเจ้าของร้านแล้วแหละว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการเลือกใช้วัสดุอะไรยังไง
เดี๋ยวเราตามให้ต่อนะคะรวมถึงการรับผิดชอบเรื่องของค่าเสียหายด้วย ค่ะ